ทีนี้ดูเรื่องสถานการณ์น้ำกันหน่อยอันนี้ต้องจับตาเลยคุณผู้ชม อืม
เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยมวลน้ำโอ้โหแล้วมันเกิดน้ำท่วมอะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปไล่เรียงไปดูกันหน่อยค่ะ
เราไปดูกันที่สุโขทัยก่อน
บ้านหลายหลังเนี่ยเดือดร้อนมากเลยนะ
เพราะอะไรออกมาข้างนอกไม่ได้แล้ว ใช่

คุณผู้ชมดูนะตอนที่คนที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน

นี่ไงเห็นไหมเป็นพระที่ท่านใส่ชูชีพ
ทับจีวอนไปเอาความช่วยเหลือเข้าไปให้ถึงชาวบ้านเลยค่ะ
นี่แหละเป็นการบรรเทาทุกข์บรรเทาความเดือดร้อน
พระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลนะคะ
ที่บ้านหางคลองหมู่ห้าอำเภอเมืองสุโขทัย
นี่ต้องล่องเรือไปเลยเอาถุงยางชีพมีอะไรบ้างอะ
ข้าวสารอาหารแห้งเอาไปแจกจ่ายไปช่วยเหลือชาวบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยเจอกับมวลน้ำที่เขื่อนเขื่อน
น้ำในเขื่อนแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ย
ไหลบ่าเข้ามาแล้วก็ท่วมบ้านชาวบ้าน
โดนกันหลายหมู่หมู่ห้าหมู่สิบสองอยู่ที่ตำบลบ้านกล้วย
ระดับน้ำนี่คือถ้าเกิดลงไปยืนมิดหัวนะดอม
เพราะว่าน้ำสูงกว่าสามเมตรหนักมากจริงค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็เดือดร้อนน้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี
เพราะว่าออกมาข้างนอกออกมายังไงไหวอะคะ
เป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งคือการทำธุระส่วนตัว
ไม่ว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบานี่ลำบากเลยเนอะ
นี่ไงท่านเจ้าอาวาสก็เลยต้องเอาเรือท้องแบน
เอาข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยแบบนี้นะคะ
ก็เป็นโครงการโครงการสังคานุเคราะห์คลายทุกข์
ในอุปถัมภ์เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพลวิบลมังคารารามราชวรมหาวิหาร
ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม
แล้วบ้านบางหลังเรือเข้าไปไม่ถึง
ทำยังไงอะเห็นไหมพระครูเนี่ยลุยน้ำเข้าไปเลย
เอาของเข้าไปให้เอาของไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ญาติโยมชาวบ้านจะใส่บาททำบุญให้พระได้มีฉันทุกวัน
พอยามยากเนี่ยโยมเดือดร้อนอัตมาก็ต้องมาช่วยเหลือ
ก็เป็นการ สลับกัน ตอบแทน กันเกื้อหนุนกันแบบนี้นะคะครับ มองมองกล้องเลยครับ ครับ
ทุกครั้งที่มีอุทธกภัยหรือภัยธรรมชาติใดเนี่ย
คนนี้ต้องมาครับ ลอยคอมาเลย ค่ะ
พี่ไทยมาเองฮะนำทีมมูลนิธิร่วมกับตันยู
ร่วมกับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาภาคสาม
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่สุโขทัยฮะ สวัสดีครับ พี่เป็นไร ถ้าจะปล่อยไม่ก็ปล่อย ปล่อยแล้วครับเนี่ย แต่ปล่อยได้เลยครับ ครับได้นะครับ เหรอครับ
ไปถึงบ้านคุณผู้ชมฮะบ้านไหนประสบภัยบ้านไหนออกมาไม่ได้

โอ้โหนี่แถวไหล่แล้วไหมบ่าไหล่เนี่ย

แล้วมันเข้าใกล้ตัวบ้านแล้ว
พี่ไทยแกก็ลงเดินเลยฮะ
ลุยน้ำเข้าไปมากับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาภาค
อย่างที่บอกไปและหน่วยราชการอื่นด้วยนะ

เอาถุงยังชีพบรรเทาทุกข์อาหารปรุงสำเร็จและน้ำดื่ม
ไปมอบให้ชาวบ้านอำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยกว่าเจ็ดร้อยครัวเรือนครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังอยู่ในบ้านนะ
เข้าใจครับว่าออกมาก็ลำบาก
ไหนจะต้องห่วงทรัพย์สินของมีค่าในบ้านอีก
บางหลังเนี่ยท่วมสูงกว่าสองเมตรคุณผู้ชม

แต่เชื่อว่าบ้านแถวนั้นเขาก็เตรียมพร้อม
แล้วก็ปลูกบ้านโดยยกสูงไว้ ครับ

พี่ไทยเอกพันธ์ก็มอบเงินไว้ให้ใช้จ่ายจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
นะสื่อกลางทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝั่งที่ขอความช่วยเหลืออยู่
คุณผู้ชมคนไหนอยู่สุโขทัยหรืออยู่พื้นที่ประสบภัย
แล้วต้องการความช่วยเหลือเนี่ยส่งมาบอกหน่อย
แล้วเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูไทยรัฐทีวีอยู่รับข้อมูลไป